เรื่องราวความน่ารักของเหล่าสรรพสัตว์กันก่อนดีกว่า

สัตว์โลกน่ารักเนี่ยเราอยู่ในโลกนี้
เราก็จะมีสัตว์มากน้อยทั้งสัตว์ใหญ่แล้วก็สัตว์เล็กมาก
มายที่เราทั้งรู้จักแล้วก็ไม่รู้จัก
แต่ว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาออกไปหาปลา
เขาดันไปเจออะไรรู้ไหมคุณ

จราเข้หรือเปล่าอันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

เออ ถูกต้อง ใช่ ตัวเหมือนปลา ปลา ปากมันเป็นจระเข้ ตัวเป็นปลา

จริงแล้วมันคือปลาจอละเข้นั่นเองนะคะ
หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งก็คือปลาเอลิเกเตอร์ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยความยาวเขาประมาณหนึ่งเมตรนะ
น้ำหนัก สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมได้
เป็นของนายเสมอกรประลึกนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลถ้ำกระต่ายทอง
อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเอง
คือในเสมอเขาบอกว่าจับปลาตัวนี้ได้ในนาข้าว
ช่วงที่มันเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเอง
แล้วก็เห็นว่าเออปลาตัวนี้มันรูปร่าง

ก็เลยนำมาขังเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนอันนี้แหละค่ะ
ไปจ้องดูเผื่อมันจะขึ้นมันขึ้นมาก็แทงเลย แต่แทงไม่เข้าเข้านิดเดียว มันแข็ง อ๋อแทงไม่เข้า แล้วก็ หักเลยมันหมดแทงกบอะน้อยอะ นี่ไงพอมันเห็นขึ้นมาปุ๊บแทงเลย
คือเขาจะใช้จมูกจับปลาคือตอนแรกคิดว่าเป็นปลาบึกหรือว่าปลาสวายทั่วไป
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปลาอะไรไม่เคยเห็นนะคะ
เบื้องต้นก็คือคาดว่าเจ้าของเดิมของปลาตัวนี้
ปลาจอราเข้เนี่ยแหละเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก
พอโตเนี่ยโอ้โหเลี้ยงไม่ไหว

ก็เลยเอามาปล่อยไว้ตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะ
จนกระทั่งเกิดน้ำท่วมเนี่ยปลาตัวนี้ก็เลยว่ายตามน้ำมาแล้วก็มันอยู่ในที่นาของชาวบ้านแถวนี้นี่แหละ ปลาแอลลิเกเตอร์นะคะเป็นปลาตระกูลเดียวกับปลาปิรันย่านะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาจะไม่ทำร้ายคนนะคะ ครับ
สัยของปลาชนิดนี้จะค่อนข้างรักสงบหน่อยไม่ก้าวร้าวสามารถ
เลี้ยงร่วมกับปลาชนิดอื่นในตู้ปลาได้ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน
แต่ว่าเป็นปลาที่กินปลาเล็กปลาน้อยเท่านั้นเอง

ใช่จริงเนี่ยปลาตัวนี้สามารถเลี้ยงแบบเป็นปลาสวยงามได้ในตู้
แล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกนะเป็นหมื่นอยู่เหมือนกันตัวนึงเนี่ย

เขาเลี้ยงตั้งแต่ตัวมันยังเล็ก

ใช่เป็นปลาที่เลี้ยงในตู้นะคะแต่ตอนนี้ก็ตายไปแล้ว
ตั้งแต่ดิฉันเด็กนี่แหละคือฉันก็เลยเคยเห็นเขา
แต่ว่าบางคนเขาไม่เคยเห็น
ตองชอบเลี้ยงอะไรแปลกโตมาก็เลยกลายเป็นคนแปลก
ใช่ดิฉันก็เคยเลี้ยงคุณอยู่พักหนึ่งนะคะ

ปล่อยเอาไว้แถวนี้ใช่ตอนนี้เลี้ยงไม่ไหวปล่อยโตแล้ว

พูดถึงเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราเลี้ยงเขาได้
ค่อยเลี้ยงนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าเอออยากเลี้ยง
ตอนเล็กมันน่ารักมันสวยงามโตขึ้นเลี้ยงไม่ไหวเอาไปปล่อยดีกว่า

เนี่ยปลาปลาตัวนี้เขาก็ไม่สามารถอยู่ในแหล่งน้ำปกติได้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง